เรื่องราวของแม่นักสู้กันบ้างนะครับ

ก็เปิดร้านขายข้าวแกง
เลี้ยงดูลูกถึงสิบคน
จนทุกคนนั้นได้ดิบได้ดีนะครับ

ผู้เป็นแบบอย่างอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
ก็ดูแลลูกที่พิการทางสมองด้วยความรัก
และเอาใจใส่มาถึง สิบเจ็ด ปี
และไม่เคยคิดจะทอดทิ้งลูกนะครับ
โดยนางสายบัวชุ่มเย็นอายุ ห้าสิบ ปีครับ
แม่ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีในตำบลสามแวง

ดูแลลูกชายพิการทางสมองด้วยความรัก
และความเอาใจใส่มาตั้งแต่กำเนิด
จนถึงปัจจุบันนี้ลูกชายอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ก็คุณแม่จะทั้งอาบน้ำใส่เสื้อผ้าหาข้าวหายาให้ทาน
ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะฮะ
ซึ่งผู้เป็นแม่ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ไม่สามารถไปทำงานหรือว่าไปไหนไกลได้
ครอบครัวก็เลยมีรายได้ที่ไม่เพียงพอนะครับ
มีรายได้จากสามีที่ไปรับจ้างก่อสร้าง
จุนเจือครอบครัวเท่านั้นนะครับ
ขณะที่นายเจษฎากรเขียนนินสิรินายกเทศมนตรีตำบลสามแวง

พร้อมดูแลเรื่องของสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้
พร้อมทั้งประสานไปยังสำนักงานพัฒนาสังคม

เพื่อหาทางช่วยเหลือด้านอื่นต่อไป
ให้กับทั้งคุณแม่ผู้เป็นแบบอย่างแล้วก็คุณลูกผู้สู้ชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ค่ะ

ก็คือคุณแม่สรินพักวัย ห้าสิบแปด ปี
คุณแม่ท่านนี้เปิดร้านขายข้าวแกงอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมือง
ชื่อร้านครัวคุณแม่ คุณแม่เอง

ใครอยากไปอุดหนุนครัวคุณแม่ก็สามารถไปได้เลยนะครับ
บอกว่าคุณแม่เปิดร้านขายข้าวแกง
กับข้าวทำกับข้าวทุกวันไม่เหน็ดไม่เหนื่อย

โอ้โหคุณแม่ลูกเยอะนะฮะ
โดยคุณแม่บอกว่ากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องฟันฝ่าความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย
แต่ก็ต้องต่อสู้จนสามารถส่งเสียให้ลูกทุกคนเรียนหนังสือจบปริญญาตรี

ใช่ครับแล้วก็ลูกมีงานทำกันทุกคนนะฮะ
เป็นคนดีของสังคมนี่สำคัญมาก
ก็สร้างความปราบปลื้มใจให้แก่ผู้เป็นแม่เป็นอย่างมากนะครับ
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าพ่อแม่ทุกคนไม่ได้ต้องการอะไรจากลูก
ขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอแล้วนะครับ